มาถึงประเด็นดราม่าร้อนฉ่ากรณีภรรยาของคุณหนุ่มกะลาที่ล่าสุดออกมาเดินหน้าเตรียมฟ้องหย่านะคะ
หลังจากพบปัญหามือที่สามแล้วล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณจูนเนี่ยนะคะเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะบอกว่ารู้เรื่องความสัมพันธ์ของสามีกับมือที่สามมาตั้งแต่ปี หก
แต่ว่าก็ต้องประคับประคองไว้เพราะว่าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
แต่ว่าสำหรับประเด็นการหย่าร้างเนี่ยต้องคุยกันทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ต่อไปค่ะ
เรามีลูกเนาะเราก็โฟกัสที่ลูกอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูก ลูกมีความสุขลูก happy เราไม่ต้องทะเลาะกันหรือว่าอะไรให้ลูกเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเราก็คิดแค่ว่า worst case ถ้าเราแยกกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราต้องมีให้ลูกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ดำเนินการตามนั้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มีหรือไม่มีก็ก็เลี้ยงลูกได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ hurt อะไรเพราะว่ามันผ่านความ hurt มาแล้วอะค่ะ

ถ้าเทียบกับความรู้สึกที่เราเสียไปนะมันไม่คุ้มหรอก
ถ้าเกิดเรียกได้อีกเอาอีกไหมคะ

พี่จูนมั่นใจว่าตัวพี่หนุ่มจะทำได้อย่างที่เขาพูดในรายการไหม
เราจะไปตอบแทนใครเอาตัวเองไปทำได้ค่ะอะไรอย่างนี้เราตอบไม่ได้หรอก
มันอยู่ที่เขาแล้วล่ะโอกาสที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง
ให้ทั้งเราทั้งสังคมเห็นว่าเขาตั้งใจจริงที่จะปรับปรุงแก้ไข
เพราะโลกโซเชียลอะค่ะถ้าเขาผิดคำพูดอีกคราวนี้
มันก็แป๊บเดียวคนก็เอารูปมาลงแล้วก็ต้องอยู่ที่เขาแหละ
ส่วนคุณหนุ่มกะลาเนี่ยนะคะก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอโทษคุณจูนกับลูกสาวค่ะนี่คือหน้าฟีดนะคะ
ก็รวมถึงขอโทษทุกคนตลอดจนแฟนเพลงที่ปฏิบัติตัวไม่ดี
และทำให้หลายฝ่ายผิดหวังแล้วก็มีการไปเปิดใจนะคะ
ผ่านรายการชื่อดังบอกว่าขอโทษรู้สึกผิดจริงน้อมรับผิดทุกอย่าง
ยกให้จูนเป็นคนพิจารณาไม่ว่าสถานภาพเป็นอย่างไร
จะขอดูแลจูนและลูกตลอดไปนะคะ
แล้วก็ประกาศด้วยค่ะว่าขอจบสถานะความสัมพันธ์กับมือที่สาม
และเชื่อว่าฝ่ายมือที่สามอาจคิดเช่นเดียวกัน
จากกระแสแรงกดดันทางสังคมที่มีมากขึ้นในแต่ละวัน
คือคุณจูนกับคุณหนุ่มเนี่ยนะคะจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ใช้ชีวิตในสถานะสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมานานถึง สิบเอ็ด ปี
อันนี้ไม่รวมช่วงเวลาที่คบหากันก่อนแต่งงานด้วยนะคะ
ก็เป็นที่สนใจของบรรดาแฟนเพลงแล้วก็ในโลกออนไลน์นะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะมีอีกมุมนึงค่ะ
มีการถ่ายคลิปประกอบเพลงมีเมียแล้วไม่เอา
ซึ่งแน่นอนคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะนะคะ
ทิศทางของความเห็นส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันเกือบทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมครับ